ของดินฟ้าอากาศไม่รู้ว่าในพื้นที่บ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
หลายพื้นที่น้ำท่วมแล้วท่วมหนักมากนะคะส่งผลกระทบต่อประชาชนหลายพื้นที่เยอะๆเลยวันนี้เนาะ
ฝนตก แรง ที่ ขอนแก่นคุณผู้ชมคุณขวัญต้น จามจุรีต้นก้ามปูยักษ์ประมาณสัก ห้าสิบปีหลายคนโอบโค่นลงมาทับรถเทรลเลอร์รถบรรทุก อะ หนัก มากเลย อะ อืม โ หโอ๊ ย
แล้วไปพาดสายไฟมันขาดแล้วไฟประเกิดประกายแว๊บแบบนี้ฮะ ค่ะ ไฟฟ้านะครับ เกิดการช็อต
ที่ถนนเลียบคลอง ทาง ต้นจามจุรีริมถนนเลียบคลอง
ชลประธานครับบ้านหินกองที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น

เทลเลอร์กำลังจะวิ่งไปส่งของแล้วไปไม่ได้
กิ่งต้นกล้ามปูมันหักลงมาทับ
แล้วไปพาดกับสายไฟแรงสูงสายไฟช็อตเกิดประกายไฟแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสี่รุ่งเช้าที่ผ่านมาครับ
หลังจากนั้นตำรวจสพน้ำพองแล้วก็เจ้าหน้าที่
หน่วยงานการไฟฟ้าในพื้นที่ต้องไปช่วยเหลือไปตัดสัญญาณไฟ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่จากเทศบาล
แล้วก็มูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยไปช่วยกันตัดกิ่งไม้
ตั้งแต่ช่วงตีสี่จนกระทั่งช่วงรุ่งเช้าวันนี้ครับ
เทลเลอร์คันนี้เนี่ยบรรทุกสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่ง
มุ่งหน้าจะไปส่งของที่แหลมชะบัง
แต่ว่าระหว่างทางกิ่งต้นไม้ใหญ่หักโค้นลงมาทับ
โชคดีนะมันไม่ได้เกิดระเบิดนะฮะ
คนขับรถชื่อว่านายในฮะ
กำลังจะขับรถบรรทุกสินค้าไปส่งของใช้ถนนเส้นนี้
ปรากฏว่าขับไปแล้วเอ้ยทำไมรถมันไปต่อไม่ได้

จอดรถลงมาดูอ้าวกิ่งไม้ทับรถขนาดนี้เลยครับ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ผู้ใหญ่ยอด
บอกว่าต้นจามจุรีนี้อายุห้าสิบกว่าปีแล้ว
วันก่อนฝนตกหนักต่อเนื่องและตกลงมานานมาก
อาจจะทำให้ต้นไม้ด้วยความที่มันใหญ่แล้วมันเก่าแก่แล้ว
มันเลยซุดตัวมันเลยหักโค้นลงมา
เป็นจังหวะที่รถวิ่งผ่านมาพอดีครับ

ต้นไม้เลยล้มทับใส่รถพอดี
เป็นจังหวะความสวยของรถ

เกิดไฟไฟฟ้า แรงสูงช็อตไฟดับ

ถนนมะลิวันถนนสายหลักเข้าเมืองขอนแก่นเนี่ย
รองจากถนนมิตรภาพรถยนต์ก็วิ่งสัญจรได้แล้ว

นี่ฮะน้ำท่วมขังถนนจะกลายเป็นคลองย่อมแล้วนะเนี่ย
ถนนสายบ้านกอกสายบ้านคำไฮตะบนบ้านเป็ด

แต่ว่ารถพอจะวิ่งผ่านไปได้
น้ำท่วมโรงเรียนคนตาบอดด้วยครับ
ความสูงของระดับน้ำเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบ เซนถึง แปดสิบ เซน
จุดที่ลึกนี่ก็เกือบเกือบหนึ่งเมตรนะครับ
รถยนต์ยังพอที่จะวิ่งเข้าออกได้บ้าง

ถ้ารถเล็กรถเตี้ยไม่สามารถจะวิ่งสัญจรได้ตรงจุดนั้น

ในการเข้าออกเนี่ยชาวบ้านเองก็เดือดร้อน
ทางเจ้าหน้าที่และหน่วยงาน กำลังเร่งช่วยเหลือประชาชน
ในอำเภอเมืองขอนแก่นครับเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
เพื่อเร่งระบายน้ำสูบออกจากโรงเรียนคนตาบอด

และถ้าฝนไม่ตกมาเพิ่มคาดว่าวันสองวันนี้
สถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ
กรมอุตุบอกแบบนี้ครับบอกว่าช่วงนี้
อาจจะมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่ง
โซนภาคเหนือก็เช่นเชียงใหม่เชียงรายอีสานเนี่ย
จะมีที่ขอนแก่นแล้วก็ที่ภาคตะวันออก
ก็จะมีที่ชนบุรีโดยเฉพาะที่พัทยานะครับ

ส่วนคลื่นลมในทะเลภาคใต้นั้นอาจจะมีคลื่นสูง
ต้องระมัดระวังในการออกเดินเรือรวมทั้งนักท่องเที่ยว
ต้องปฏิบัติตามคำเตือนของเจ้าหน้าที่และก็ทางการในพื้นที่ด้วยครับ
ค่ะที่คุณคิงรายงานคุณผู้ชมไป
ก็คือเป็นผู้ประสบเหตุแล้วก็เกิดขึ้นที่บ้านเรา
เราเองได้รับความเดือดร้อนขนาดนี้แต่คุณผู้ชมครับ